ใครที่ตอนนี้อาจจะเริ่มกังวลคือฟังข่าวมากเริ่มมีข้อสงสัยแล้ว

ตัวเองมีอาการป่วยแบบนี้จะเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือไม่
และถ้าหากเข้ารับการตรวจต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
เพราะว่าจากข่าวที่มีออกมาทางด้านของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
มีการแปะป้ายเอาไว้เลยว่าค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท

ในการตรวจเรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีคำชี้แจงจากทางผอของโรงพยาบาลบอกว่า
ค่าใช้จ่ายในการตรวจหาเชื้อเบื้องต้นเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาทจริง
แล้วก็แนะนำบอกว่าถ้าคุณไม่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงมีอาการอย่างกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ก็อย่าเข้ามารับการตรวจคือมันไม่จำเป็น

รองศาสตราจารย์ในแพทย์ชัยวัฒน์บำรุงกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ก็พูดถึงข้อกังวลของประชาชน
และอยากจะมาตรวจดูอาการให้แน่ใจว่าเข้าข่ายติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือไม่เนี่ย
ถ้าไม่มีความผิดปกติหรือแสดงอาการชัดเจน

เพราะว่าโรงพยาบาลก็มีหน่วยคัดกรองและตรวจเฉพาะอยู่แล้ว
และการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาจะมีขั้นตอนและค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง
โดยเฉพาะถ้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยสูงแน่นอน
ส่วนถ้าเป็นสถานพยาบาลของรัฐบาลค่ะการจะตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนา
ต้องเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ที่มีห้องแล็บตรวจเฉพาะ
พร้อมกับชี้แจงเรื่องค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการตรวจบุคคลที่ต้องสงสัยนะคะ
เริ่มต้นอยู่ที่รายละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะเพราะว่า มีรายละเอียดให้ดูว่า
หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากเรื่องของค่าห้องแลบตรวจหาเชื้อ
เอ็นโควีค่ะอันนี้ค่าห้องแล็บอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท
ตามที่ขึ้นอยู่นะคะ ตรวจ พี พี อาร์ หาเชื้อไข้หวัดอีก สองพัน บาท ค่ะ
เจาะเลือดหาไวรัสเนี่ยเก้าร้อยบาท ตรวจไวรัส อาร์ เอส วี ก็คือเป็นเชื้อไวรัส
ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจอีกห้าร้อยบาทตรวจตับและไต
อันนี้ค่าใช้จ่ายเริ่มต้น หนึ่งพัน บาท นอกจากนี้ก็มีค่าตรวจแลบอื่นๆที่ต้องตรวจเฉพาะ
ทั้งค่าเม็ดเลือด เพราะฉะนั้นถ้ารวมค่าใช้จ่ายเบื้องต้นสำหรับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
ก็เลยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นราคาของโรงพยาบาลรัฐ
ถ้าเป็นเอกชนจะสูงขึ้นอีกหลายเท่าอะ อันนี้ก็คือชี้แจงมาว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย
มันเป็นค่าอะไรบ้าง นายแพทย์ชัยวัฒน์ยังระบุด้วยนะคะ
ไม่อยากให้ประชาชนวิตกกังวลมากเกินไปที่สำคัญถ้าออกนอกบ้านหรือไปในจุดเสี่ยง
ก็สวมหน้ากากอนามัยไว้ซึ่งต้องเป็นหน้ากากอนามัยที่ได้มาตรฐานด้วยนะ
ยืนยันบอกว่าตอนนี้เนี่ยค่ะที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพียงแค่หนึ่งราย
ตามที่ประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้แถลงไปเมื่อวานนี้
ซึ่งตอนนี้ยืนยันว่าโรงพยาบาลมีมาตรการป้องกันและคัดกรองอย่างเข้มงวด

ถ้าพบผู้ป่วยเข้าข่ายก็คัดกรองแล้วแยกออกไปตรวจเฉพาะทันทีนะคะ